ท่านผู้ชมครับมาดูความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับ
กรณีการประหารชีวิตนักโทษเด็ดขาดชายธิรศักดิ์หลงจินะฮะ
เมื่อวานนี้มีประเด็นความเคลื่อนไหวเยอะโดยเฉพาะความคิดเห็น
คนที่มองว่าประหารชีวิตจริงเนี่ย อันนี้มันก็ดีแล้ว
คนจะได้หลาบจำไม่กล้ากระทำความผิด
แต่อีกมุมหนึ่งก็มีผู้ที่เขามองว่าโทษประหารชีวิตเนี่ยมันรุนแรงไปไหม
มันเป็นเรื่องของการละเมิดสิทธิมนุษยชนเกินไปไหม
มันควรจะเป็นโทษในลักษณะอื่นเช่นจำคุกตลอดชีวิตโดยไม่ลดโทษ
แบบตลอดชีวิตจริงนะเขาจะได้รับโทษของเขาด้วย
ก่อเหตุอ้าวตายแล้วประหารไปช่วงเวลาการรับโทษเนี่ยมันน้อยคือมันไม่ได้อยู่ในคุกนาน
แต่ว่าอีกมุมหนึ่งก็คือทางฝั่งญาติของนักโทษที่ถูกประหารชีวิตเนี่ย
เขาก็เหมือนกับตัดพอว่าโอ้โหทำไมเก้าปีจะครบสิบปี
แล้วต้องเป็นญาติของเขาที่ถูกประหารชีวิต
ไม่บอกล่วงหน้าบอกแค่ไม่กี่ชั่วโมงบอกก็คือโทรมาบอกว่าเตรียมมารับศพด้วยนะ
ล่วงหน้าแค่สามชั่วโมงเองที่แจ้งครอบครัว
ว่าเออแล้วที่ไปทำกับเขาล่ะที่ญาติคุณไปทำกับฝั่งของผู้ตายเขาล่ะ
มันรุนแรงขนาดไหนยังไงทำไมไม่คิดบ้าง
วันนี้ญาติของนักโทษชายที่ถูกประหารชีวิต
ต้องออกมาวอนสังคมบอกว่าขอให้หยุดเถอะ
หยุดการวิพากษ์วิจารณ์โจมตีครอบครัวของเขาได้แล้ว
นะฮะเพราะว่าตอนนี้ก็ถือว่ามันก็
ทำพิธีต่างเสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้ว
เมื่อคืนนี้ครอบครัวได้ทำพิธีฝังศพ
ของนายธีรศักดิ์หลงจิหรือว่ามิกอายุยี่สิบหกปีนะครับ
นักโทษเด็ดขาดชายที่เคยก่อเหตุ
ใช้มีดกระหน่ำแทงนายดนุเดชสุขมาก

นักเรียนชั้นมห้าที่จังหวัดตรัง

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ
นักโทษเด็ดขาดชายธีรศักดิ์
ถูกกรมรัชธรรมบังคับโทษประหารชีวิต

ที่ตำบลควนปริงอำเภอเมืองจังหวัดตรัง

ตามศาสนาอิสลามไปเรียบร้อยแล้วนะครับ

บอกว่าก็ยังติดใจอยู่เหมือนกัน

ไม่แจ้งการประหารชีวิตให้ทราบล่วงหน้า
อย่างนายเจริญโสหาบนะครับ

ซึ่งนักโทษเด็ดขาดชายธิรศักดิ

กรมราชธรรมน่าจะแจ้งให้ญาตินักโทษทราบล่วงหน้า

เพื่อให้ครอบครัวให้ลูกได้สั่งลาเป็นครั้งสุดท้าย

ก่อนที่จะประหารชีวิตเพียงสามชั่วโมง
ยากเกินที่จะทำใจยอมรับได้
พร้อมกันนี้ยังตั้งข้อสังเกตว่า
ยังมีนักโทษเด็ดขาดประหารชีวิตอีกหลายคดี
ที่ทำความผิดก่อนหน้านายธีรศักดิ์
แต่ทำไมยังไม่ถูกบังคับโทษประหารชีวิต
และวิงวอนให้สังคมหยุดตอกย้ำประนาม

วันเวลาหรือว่าตามคิว

ทำไมที่เขาไม่ได้ทำเป็นอย่างนั้น

นางสาวจุธารัฐหลงจิหรือก้อยอายุยี่สิบเจ็ดปี
คนนี้เนี่ยเป็นพี่สาวของนายธีรศักดิ์
ก็ออกมาบอกว่าอยากจะให้สังคมหยุดวิพากษ์วิจารณ์
ด่าทอไปถึงบุพการีว่าเลี้ยงลูกไม่ดี
เพราะไม่มีใครอยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
แล้วถ้าเป็นไปได้ทางครอบครัวอยากจะรู้รายละเอียดคำพิพากษาของศาลดีกา
พิพากษายืนตามสารชั้นต้นและสารอุทธรณ์ที่ให้ประหารชีวิตน้องชายค่ะ
กรณีที่เป็นข่าวทางสื่อหลัก

นางสาวแนนอายุยี่สิบสามก็มีลูกด้วยกันคนหนึ่ง
ก็บอกว่าตัวนายธีรศักดิ์ก็เป็นสามีเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีดูแลทุกอย่างในบ้าน
ช่วงที่ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำก็เขียนจดหมายติดต่อกันทุกเดือน
ทางภรรยาทางลูกก็เฝ้ารอว่าสักวันสามีอาจจะได้พ้นโทษออกมา

ไม่คิดว่าจะถูกประหารชีวิตแบบไม่ทันได้ตั้งตัวแบบนี้

สามีก็เขียนจดหมายสั่งเสียนะคะ
ให้ดูแลลูกดูแลครอบครัวให้ดี
เพราะไม่มีโอกาสได้ดูแลอีกแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้ครอบครัวเขาจะทำบุญให้กับนายธีรศักดิ์นะคะ

ครบรอบการเสียชีวิตเจ็ดวันแล้วก็ครบรอบสี่สิบวัน ครับ
ก็ฝั่งของคุณพ่อคุณแม่ของน้องช้าง
ที่ถูกนายธิรศักดิ์แทงจนเสียชีวิตเนี่ยนะ

แต่ก็เรียกร้องให้จับผู้ต้องหาอีกคนหนึ่งที่ร่วมกันก่อเหตุให้ได้นะครับ
แน่นอนว่าเรื่องของการประหารชีวิต
อย่างจริงจังบังคับโทษกันเพื่อให้ เห็นว่ากฎหมายเรายังศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะ

เป็นมุมมองที่มีอยู่เยอะในสังคมช่วงเวลานี้นะครับ

เราก็เลยไปสอบถามความคิดเห็น
จากครอบครัวที่เคยสูญเสียแบบสุดจริงคุณเขียนมาสอน

โอ้โหฆ่ายกครัวแปดศพอะค่ะ

ครอบครัวของนายวรยุทธ์สังหลังอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่ง
ตำบลบ้านกลางอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่นะฮะ

ถูกนายสุริฟัฐบ้านนพวงศกุลกับพวก
บุกมาใช้ปืนยิงเสียชีวิต
พร้อมกันทั้งครอบครัวเนี่ยแปดศพเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ
คดีนี้สารจังหวัดกระบี่เป็นสารชั้นต้นนะครับ
มีคำพิพากษาให้ประหารชีวิตผู้ก่อเหตุทั้งหกคน
อีกสองคนสารตัดสินจำคุกสิบสองเดือนกับสิบเก้าเดือนนะฮะ
นายจรีบุตรเติบซึ่งเป็นพ่อตาของผู้ใหญ่บัตรบอกว่า
ไม่เห็นด้วยนะถ้าจะยกเลิกโทษประหารชีวิต
ผู้ต้องหาที่ก่อคดีร้ายแรงก็ต้องได้รับโทษประหารชีวิต
หากยกเลิกจะทำให้คนร้ายไม่เกรงกลัวความผิดที่ได้ทำไป
แล้วก็จะมีคนทำผิดเพิ่มมากขึ้น พร้อมทั้งเชื่อว่าผู้ที่ออกมาเคลื่อนไหว
ให้มีการยกเลิกโทษประหารชีวิตเนี่ยอาจไม่เคยประสบกับความสูญเสียคนที่รัก
ในครอบครัว แล้วก็ไม่รู้ว่ามันเจ็บปวดทุกข์ทรมานขนาดไหน
เพราะการกระทำที่หดเยี่ยมที่คนร้ายทำกับครอบครัว
จะติดอยู่ในความทรงจำตลอดเวลาและยากเกินจะให้อภัยได้